คุณผู้ชมข่าวนี้บอกเลยว่ามีเรื่องแล้ว
เมื่อพี่นุ้ยโอ้โหเล่นใหญ่ใส่ลุงลงแบบไม่ยั้งเกิดเหตุชุลมุนขึ้น

เจาะแจ๊ริมจอ
ช่วงนี้วงการตลกเขาคึกคักท็อปฟอร์มกันจริง
ริงทันโลกทันเหตุการณ์แบบสุด
ดูดูรุ่นใหญ่เขาเล่นกันค่ะ

แต่ยุคนี้ขอฟาดด้วยฝ่ามือ
เนี่ยพี่นุ้ยก็นะ
ป๊าบเดียวเล่นเอาลุงรงหน้าสั่น
จนจำเลขที่บ้านไม่ได้ซะละละมั้ง
โอ้
รักดอกจึงหยอกเล่นครับจาน

เน้นหาแบบมีเสียงแต่ไม่หนับหนุนความรุนแรงนะคะ
ดูและจำแต่อย่านำไปใช้
เดี๋ยวจะหาว่ารุ่นใหญ่เขาไม่เตือน
อย่างปั่นนะครับจาน